พาไปดูที่มันดูแล้วน่ารัก
ก็มีปลาที่มันน่ารัก

แต่ก่อนที่จะไปดูไอ้ที่ดุร้ายผมว่าไปดูไอ้ปลาที่มันน่ารักหน่อย
เขาบอกว่าเป็นปลาที่บางคนในพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นปู่เลยนะ

เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือฉลามวานนะครับ
ขนาดใหญ่แล้วก็ยาวกว่าห้าเมตรครับ
ของมันไม่มีดุร้ายนะเป็นมิตรครับสามารถว่ายน้ำอยู่ใกล้นักท่องเที่ยวได้
ที่ถ่ายเอาไว้ได้ก็คือนักดำน้ำนะครับที่เขาไปลงเล่นดำน้ำอยู่ที่นี่
คลิปนี้ถูกถ่ายได้ที่บริเวณจุดดำน้ำใกล้กับเกาะปีดะนอก
ในหมู่เกาะพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
เจ้าของคลิปก็คือนายคมศักดิ์เจนหัดเป็นครูสอนดำน้ำ
บันทึกเอาไว้นะครับเมื่อช่วงสายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ขณะที่ได้พานักท่องเที่ยวที่มาเรียนดำน้ำไปกันที่จุดนี้
ดำน้ำในจุดดังกล่าวแล้วก็บังเอิญ

ที่มาร่วมดำน้ำกันเป็นอย่างมาก
บอกว่าถ้านักดำน้ำแล้วไปเจอฉลามวานเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะคุณ
เพราะมันไม่ได้ออกมาให้เราเห็นบ่อยนะ

ตัวใหญ่มากคือพอเห็นคนไหว้ไปใกล้
รถบัตรรถบรรทุกเนี่ยนะมันใหญ่ประมาณนั้น ใหญ่มากจริงแหมแปลว่าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะ
ใช่แต่ว่าอีกที่หนึ่งสิมันไม่ใช่แค่สวยงามหรอกคุณ
มันตกใจอะที่พังงาคุณผู้ชมมีการแชร์ภาพนักท่องเที่ยว
ต้องทำแบบนี้นี่คือภาพที่เราลดสีลงไปนะ
ใช่ อุ้ยสยดสยองคุณผู้ชมคือเหตุการณ์เป็นมาจากนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันค่ะ เพราะมันมีเลือดนะ
เขาลงไปเล่นน้ำในทะเลบริเวณหาดนางทองหมู่เจ็ดที่พังงานี่แหละ
ก่อนที่จะโดนปลาตัวใหญ่ซึ่งก็ไม่รู้นะว่ามันคือปลาอะไรกัดจนแผลฉีกขาดเวอะหวะเป็นรอยฟันแบบนี้
ท้ายที่สุดนะก็โอเคได้รับการช่วยเหลือทีนี้นายทรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการก็โพสต์
นะฉลามนะคุณผู้ชมแต่ว่านานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในไทยครั้งหนึ่ง
เกือบทุกครั้งถูกกัดที่ขาแต่ว่าไม่สาหัสเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยนะ
ทีนี้ท่านก็บอกด้วยว่าฉลามเนี่ยมันอาจจะจู่โจมด้วยความเข้าใจผิด
เพราะว่าบริเวณชายฝั่งน้ำมันขุ่นเห็นอะไรที่มันตะคุ่มตะคุ่มเห็นมันแหวกไหว้

กัดก่อนแล้วกันแต่พอรู้ว่าอ้าวไม่ใช่เหยื่อ
มันก็กัดแล้วมันก็หนีไปทิ้งไว้เพียงร่องรอยให้เราตราตรึงเอาไว้แบบนี้
มันก็ตาตึงแล้วก็จดจำเอาไว้

เพราะว่าเอาจริงนะอันนี้ต้องเล่าให้ฟังคือผมดูสารคดีบ่อย

คือแต่บางครั้งที่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ไปเล่นน้ำทะเลได้รับบาดเจ็บ

ว่าคนที่ว่ายน้ำอยู่เนี่ยเป็นอาหาร

ใช่แต่ว่าเราดูในหนังเราคิดว่าฉลามกินคนไง

จริงแล้วมันไม่ได้กินคนมันไม่ได้ทำร้ายคนขนาดนั้นนะ